ลุ้นแล้วค่ะ หลังจากที่ตาแพนด้ามาพักใหญ่เหมือนกัน

อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะคะคุณเด่นคุณเขาเฉลยแล้วค่ะ
ซึ่งคบหาดูใจมาสี่ปีประกาศเลยว่าเลิกแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ทำเอาหลายคนตกออกตกใจเหมือนกันเพราะว่าคาดไม่ถึง
แล้วคู่นี้เขาเป็นคู่ที่น่ารักมากจริงนะคะ

เด่นคุณนะคะเปิดใจกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าตัดสินใจห่างกับแกรนมา สาม เดือนแล้วค่ะ
เพราะมองว่าเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันนะคะ

มันก็คือมุมมองที่ไม่ตรงกันกับการเรื่องมีครอบครัว

และไม่เข้าใจความคิดของคนที่ไม่อยากมีครอบครัว

ตัวเองก็มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยดี
โดยเฉพาะคำพูดที่โผงผางสไตล์ผู้ชาย

หลายครั้งหลายทีก็ไปกระทบเทือนจิตใจทำร้ายฝ่ายหญิง

รวมไปถึงหลายเรื่องตั้งแต่คบกันมานะคะ

แบบว่าบางอย่างที่เออเดี๋ยวฉันก็ทนได้
ก็เลยปล่อยเลยผ่านไปไม่เคยคุยกัน
ใช่ จริงนะคะ มันสะสมไง

เคยห่างกันมาแล้วครั้งนึงแล้วก็ผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ
หลังจากนั้นก็ทนไม่ไหวเลยกลับมาคบกันใหม่ค่ะ

นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วครั้งนี้ล่ะ

ไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าผมยังโทรหา

แล้วเขาก็จะเขาก็จะคอยเตือนคอยสอนผมเหมือนเมื่อก่อนเลย
ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อกันเป็นเพื่อนเหมือนเดิม

ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ไม่ มันจะคลุมเครือไหมล่ะ

แปลก ใช่ใช่ใช่ แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่เราอธิบาย
เอาล่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ไม่ได้เจอกันแต่โทรศัพท์หากันตลอด
ดิฉันรู้สึกว่ามันเหมือนแผลยังสดอยู่อะ

มันอาจจะมีแบบว่าถ้าแบบบำรุงดีนะ

ผิวหนังที่สวยงามไม่มีแผลแล้วก็ได้

จากที่เด่นคุณกับที่บอกว่าออกมาเลิกกับแกน

เจ๊มอยที่เป็นต้นเรื่องที่บอกว่าคู่รักเลิกเงียบ

เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่รักเลิกเงียบ
แต่ของเจ๊มอยเขาบอกว่าเป็นคู่รักเสียงดี
ต้องเสียงดีด้วยเด่น
อย่างแกรนเสียงดีแต่เด่นคุณเสียงดีไหม
เขาร้องเพลงก็เสียงดีเหมือนกัน ก็ได้อยู่

เรื่องนี้ก็มีภาคสองภาคสามอีก

ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ